อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมแหมเช้านี้มันช่างเบิกบานทั้งกายและใจนะคะ
เนื่องจากว่าวันนี้วันพระใหญ่ก็ต้องหยุดร้านใครจะขายปุ๋ยตอนเช้านี้พลาดนะคะ
ต้องมาสักเที่ยงบ่ายไปแล้วดิฉันถึงจะเปิดร้านค่ะ
แต่จะบอกอย่างนี้นะคะว่าใครจะออกไปไหว้พระจะไปวัดจะไปทำกิจกรรมอะไร
วันนี้อาจจะเจอกับฝนหน่อยค่ะเพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ยังคงออกประกาศเตือนมาอย่างต่อเนื่องนะคะว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก
บริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะทั้งฝั่งอันดามันรวมถึงตอนบนของประเทศด้วยค่ะ
สังเกตตอนนี้นะคะว่าภาพถ่ายดาวเทียมเห็นเลยว่าสีส้มแดงนั่นคือกลุ่มฝนที่กำลังตก
ณเวลานี้ค่ะเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องภาคกลางภาคอีสานและภาคเหนืออาจจะชุ่มฉ่ำหน่อย
ในระยะนี้และต้องระมัดระวังน้ำท่วมน้ำหลากกันด้วยค่ะ
ปัจจัยหนึ่งนะคะนั่นก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรง
รวมถึงร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณตอนกลางยอมฝนก็คือสัญลักษณ์รูปตัวแอลเนี่ย
อยู่ตรงกลางของภาคอีสานเลยนะคะเรียกว่าตรงนั้นก็จะหนักเป็นพิเศษหน่อยค่ะ
ดังนั้นนะคะต้องเตรียมรับมือค่ะส่วนเรื่องของทิศทางลมมาดูกันค่ะ
สีม่วงนี้บ่งบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีลมแรงแล้วดูลักษณะของลูกศรสีขาวนี่นะคะ
ลูกน้ำเนี่ยมันไหลมาอย่างเร็วเลยค่ะดังนั้นทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันก็จะมีคลื่นสูงเป็นพิเศษหน่อย
ขณะที่ลมก็จะหอบเอาความชื้นไปที่หย่อมฝนด้านบนนั่นเองนะคะ
ส่วนกลุ่มฝนที่จะตกในช่วงวันนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ
หรือบางทีลากยาวถึงพรุ่งนี้เช้าเกิดขึ้นที่ไหนกันบ้างนะคะ
จะมีสองส่วนใหญ่นะคะก็คือบริเวณภาคใต้
ทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย
รวมถึงตอนบนคือเหนืออีสานและภาคกลางนะคะ
กรุงเทพมหานครรวมถึงปริมณฑลเองก็จะฉ่ำเช่นเดียวกัน
โดยมากแล้วฝนก็จะตกช่วงบ่ายไปแล้วค่ะ
นี่คือลักษณะฝนที่จะกระจายในช่วงบ่ายค่ำ
พร้อมรับมือกันด้วยใครจะสัญจรเดินทางไปไหนนะคะ
รวมถึงพ่อแม่พี่น้องชาวเรือค่ะ
ช่วงนี้อาจจะต้องงดออกเรือหน่อยโดยเฉพาะเรือเล็ก
เนื่องจากว่าคลื่นสูงสามเมตรถึงสี่เมตรในบางพื้นที่เลยนะคะ
แถบจังหวัดตรังเองก็มีโอกาสได้รับผลกระทบกันเยอะ
ส่วนฝั่งอ่าวไทยชนบุรีระยองจันตราดนั้นก็เจอคลื่นสูงเหมือนกันนะคะ
ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือได้รับผลกระทบค่ะ
อย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือที่จังหวัดตรังค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่บริเวณเกาะลิบงนะคะคุณผู้ชม
นอกจากฝนหนักแล้วคลื่นสูงด้วยค่ะ
ที่นี่นะคะมีพายุฝนตกหนักคลื่นลมแรง
คลื่นสูงสามเมตรพัดเข้าฝั่งทำให้เรือหางยาวของชาวบ้านที่จอดเทียบท่าอยู่ริมหาด
ถูกซัดหายไปถึงสี่ลำค่ะ
ชาวบ้านต้องระดมกำลังกันกู้รากกู้ซากเรือขึ้นมา
ยากลำบากจริงค่ะเพราะว่าคลื่นเนี่ยซัดแรงมากนะคะ
ไม่ใช่แค่ที่ภาคใต้นะคะทางฝั่งตะวันออกอย่างพัทยา
มีลมพัดแรงเช่นกันค่ะคลื่นฝั่งนี้สูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
คลื่นสูงแบบนี้พัดเข้าชายหาดทำให้ทุ่นกันเขตว่ายน้ำ
ทุ่นโป๊ะทางเดินบริเวณชายหาดพัทยาหาดจอมเทียน
และหาดวงมาดนาเกลือเนี่ยถูกคลื่นซัดมากองรวมกัน
บริเวณชายหาดเป็นจำนวนมากนะคะ
ถูกคลื่นซัดมาเกยได้รับความเสียหายเหมือนกันค่ะ
ดังนั้นแล้วนะคะก็ต้องทำใจสำหรับใครที่จะไปท่องเที่ยว
ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
แต่ช่วงนี้งดไว้ก่อนเลยคือเว้นไว้ก่อนนะคะ
จนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมค่ะ
ส่วนใครอยู่พื้นที่รุ่มต่ำนะคะอย่าลืมขนของขึ้นสู่ที่สูงเอาไว้
แล้วก็ทำใจร่มๆทำใจเย็นๆว่าช่วงนี้มันหน้าฝนก็ต้องเจอฝนเป็นธรรมดาค่ะ